แต่ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปดูกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาที่วัดพระธรรมกาย
รอบวัดพระธรรมกายเขาได้ขุดขู่รอบวัดพระธรรมกาย
ซึ่งลักษณะแบบนี้คล้ายยุทธวิธีทางด้านทหาร
ที่เรียกว่าคูเรตดักรถถัง
ยุทธวิธีนี้เป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ภาพถ่ายทางอากาศของกรมสอบสวนคดีพิเศษที่ตรวจพบการขุดคูน้ำขวางทางเข้าไปยังอาคารบุญรักษา
ซึ่งพิกัดนี้คือเส้นทางที่จะเข้าอาคารบุญรักษาวัดพระธรรมกาย
ผู้เชี่ยวชาญทางทหารอธิบายว่าขุดคลองลักษณะนี้ทางทหารเรียกว่าคันคลองยุทธวิธีสำหรับสกัดดักรถถังที่สามารถทำลายล้างสิ่งกีดขวางได้ทุกรูปแบบ
โดยเฉพาะลักษณะการออกแบบในการปฏิบัติการรูปแบบหน้ากระดาน รถถังจะมีความเร็ว และไม่มีสิ่งใดกีดขวางได้
คลองดังกล่าวในวัดพระธรรมกายมีลักษณะคล้ายกับการขุดคันคลองยุทธวิธีกั้นรถถังริมชายแดนสมัยสงครามกัมพูชาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่ตาพระยาแถบชายแดนอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเพื่อถ่ว
เวลาข้าศึกหรือเบี่ยงเบนเส้นทางรถถังให้เข้าสู่ปฏิบัติการเป้าหมายช้าลงและจงใจต้องเบี่ยงเส้นทางไปยังเป้าหมายตำบลสังหารโดยคันคลองยุทธวิธีจะต้องมีลักษณะซิกแซกไม่เป็นทางตรงเพื่อบังคับรถถังให้มาอยู่ในจุดสังหาร ผู้เชี่ยวชาญทางทหารอธิบายอีกว่าขนาดความกว้างของคลองดังกล่าวนี้เพียงแค่สองเมตรและมีความสูงของคันดินข้างคลองเพียงแค่หนึ่งศอกไม่เป็นอุปสรรคต่อการเข้าปฏิบัติการของรถถังแต่จะเป็นอุปสรรคต่อรถขนส่งซากสะพาน

ซึ่งในความหมายของวัดพระธรรมกายจึงขุดคันคลองยุทธวิธีดังกล่าว
โดยมีกุญสือซึ่งเป็นพระลูกวัดและลูกศิษย์ที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญทางทหารเช่นเดียวกัน
หากวิ่งไม่เจอคันคลองยุทธวิธี การระบายกำลังพลข้ามไปยังจุดเป้าหมายที่อาคารบุญรักษา
อาจต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อย สิบ นาที จึงทำขนาดความกว้างของคลองให้กว้าง สอง เมตร
และมีความลึก สาม เมตร เพื่อทำให้กำลังพลเสียเวลาในการเข้าถึงพื้นที่เข้าไปอีก
เพราะกว่าจะเข้าพื้นที่จะต้องใช้ระยะเวลาเกือบสิบนาทีต่อหนึ่งจุด
เพราะหากกำลังพลตกไปในคลองจะทำให้ปีนขึ้นมาลำบาก
แต่หากดูจากภาพถ่ายทางอากาศจะเห็นได้ว่าพื้นที่ดังกล่าวสามารถเข้าปฏิบัติการได้หลายจุด
ฉะนั้นการขุดคลองยุทธวิธีหลายจุดสามารถขัดขวางเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการได้อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า สามสิบ นาที
แต่ในทางกลับการสังเกตได้ว่าคลองแนวสวนด้านขวามือของพื้นที่
ได้มีการขุดคูน้ำขนานกับคูน้ำตามธรรมชาติเป็นแนวยาวไปจนถึงอาคารบุญรักษาเช่นเดียวกัน
ซึ่งล่าสุดได้มีการปล่อยน้ำไปยังคูน้ำที่ขุดไว้และอุดคูน้ำธรรมชาติด้านข้าง
ทำให้น้ำเอ่อท่วมบ้านเรือนและไร่สวนของประชาชนได้รับความเสียหาย
แต่อาจจะเป็นการเอื้อต่อการขนย้ายสิ่งของเข้าวัดพระธรรมกาย
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญทางทหารอธิบายอีกว่า
ขนาดความลึกของคลองสามเมตรกว้างสองเมตรคันดินสูงแค่หนึ่งศอก
จะไม่สามารถลำเลียงผู้คนเข้ามาได้เพราะลึกเกินไป
แต่อาจจะเป็นการเอื้อต่อการลำเลียงสิ่งของที่มีขนาดความสูงไล่เลี่ยกัน
ซึ่งคาดว่าการก่อสร้างดังกล่าวยังไม่แล้วเสร็จ แต่จะมีการทำต่อให้เสร็จ
ต้องจับตาอย่างต่อเนื่องว่านี่จะเป็นเพียงแผนเบี่ยงเบนความสนใจ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ต้องเสียเวลากับการวิเคราะห์ยุทธวิธีของวัดพระธรรมกาย
เพื่อถ่วงเวลาในการปฏิบัติการอย่างอื่นหรือไม่